เมนูแปลกที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นเมนูโรตี
โรตีใครว่าแปลกไม่แปลก
แต่ที่ที่ฉันนำเสนอมันแปลกจริง
เดี๋ยวจะพาไปดูโรตี้กาปาย
นะแปลกแล้วนะ อะเดี๋ยว

โรตีกาไฟ

แปลกไหม

จริงเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำเขาก็แปลก

อยู่ตำบลเกตรีอำเภอเมืองจังหวัดสตูน

เหล่าแม่บ้านเกษตรกรเขาสืบทอดวิธีการทำมาจากบรรพบุรุษ
ก่อนที่จะช่วยกันปรับปรุงสูตรให้มันมีความทันสมัยมากขึ้น
แล้วก็กลายเป็นที่ถูกปากลูกค้าอย่างมากเลยค่ะ
มีออเดอร์สั่งมาซื้อแบบไม่ขาดสายเลยทำกันมือเป็นระวิง
โดยเหล่าแม่บ้านทุกคนก็จะมีการรวมตัวการทำขนมโรตีกาปาย
หลังจากว่างจากการกรีดยางแล้วนะคะ
เพื่อมาตรฐานความอร่อยของขนมค่ะ
โดยส่วนผสมของโรติกาปายนะคะก็มีทั้งแป้งสาลี
ผสมกับเนยไข่น้ำตาเล็กน้อยแล้วก็เกลือค่ะ
หลังจากนวดแป้งให้เข้ากันแล้ว

เขารีดกันเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ

แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กเล็ก
ผมรู้แล้วว่าชื่อนี้มายังไงกาปายยังไง
เวลาลีดมันจะต้องยาวใช่ไหม
เขาก็บอกเอายาวไปยาวไปยาวไปยาวไปจนเพี้ยนเป็นกาไปกาไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไปกาไปกาไป
อ๋อ คุณนี่นะเรื่องอะไรอย่างนี้คิดดีจังเลยนะ
ทำให้ขนมโบราณเขาเนี่ยมัน เปลี่ยนไปหมดเลย หมุนไป
เป็นชื่อเขาจริงขนมโรตีกาปายเนี่ย

ทอดไม่ได้ทอดเข้าเตาอบเนี่ยค่ะออกมาสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ขนมก็จะออกมาสีเหลืองอ่อนหอมหน้าตาน่าทานแบบนี้
รสชาติก็จะมันหอมกรอบ
ก็นิยมทานกับชากาแฟเป็นขนมว่างอร่อยมาก
แม่บ้านเขาขายในราคาถุงละสามสิบห้าบาทเท่านั้นคุณผู้ชม
แพงเลยนะคะหรือว่าสามถุงร้อยเดียว

หรือถ้าเกิดใครสนใจอยากซื้อเป็นกิโลก็ขายค่ะ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท

ใครที่อยากลองทานดูนะคะ
ติดต่อไปเลยสั่งซื้อกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านวังพเนียดค่ะ

นี่แหละเป็นเมนู อาหาร พื้นบ้านโบราณที่มันแปลกจริงๆนะเราก็ ลองเสิร์ช หากันได้ ครับ
จริงตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละค่ะ
โรตีกาปายแปลกไหม อย่าไปอย่าไป
ยาวไปกลับไปกลับไป

คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้